จากหล่อคมเข้มแบบพี่เวียมาดูหล่อคมเข้มแบบไม้พัทรเดชกันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมแต่ข่าวนี้จะบอกว่าขอเตือนแฟนนะคะโดยเฉพาะแฟนคลับของคุณไม้เนี่ยนะ
คุณไม้เองเขาออกมาเตือนเองเหมือนกันเพราะว่ามีคนที่ไปเจอเขานี่
ชื่อก็คล้ายไม่พอใช้ชื่อนี้ทักข้อความไปพูดคุยกับแฟนคลับอีก
ที่เข้ามาติดตามกันไปนะก็หลายคนบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิด
ก็คล้ายมากของไม้เนี่ยจะเจ็ดเจ็ดของที่ไม่ใช่ไม้จริงเนี่ย
เจ็ดสองเออมันมีสองเกินมาอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวไม้เองพอทราบเรื่องก็ไม่รอช้านะคะ
ทำไมถึงไปพูดคุยไปทักหาแฟนคลับของไม้นั่นเองนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ติดต่อไปสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
ฝากเตือนไปถึงแฟนคลับบอกว่าอย่าหลงเชื่อเพราะนี่อาจจะเป็นมิจฉาชีพค่ะ
เราก็ตั้งชื่อว่าไมค์ภัทรเดชมีไปคุยกับคนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย นะครับ
ก็จริงเคสของผมเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย
แค่ทำให้เข้าใจผิดเฉยว่านั่นเป็นผม
วันนี้จะมาเตือนภัยทุกคน คนทำบัญชีทำ Account ปลอม ขึ้นมานะครับ
เพื่อมาหลอกเอาเงินคนอะไรแบบนี้พวกคนที่ทำอยู่เนี่ยก็เลิกทำนะ
ตัวเองลำบากคนอื่นก็ลำบากเหมือนกันอย่าใช้วิธีนี้
เอาเป็นว่าหนุ่มไม้พัทรเดชตัวจริงเนี่ยนะคะไม่เคยทักไปหาแฟนคลับนะ
อันนี้ก็เป็นตัวปลอมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีจุดประสงค์ดีจริงออกมาชี้แจงซะจะได้สบายใจกันทุกฝ่ายนะคะ